เมื่อวานนี้ถึงขั้นว่าคุณสอนรานเทพิทักษ์

ชี้แจงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทำคลินิกเปิดคลินิกอยู่ที่ย่านมีนบุรี แล้วก็ไปสั่งซื้อหน้ากากอนามัยจากภรรยาของคุณสอนราม ซึ่งภรรยาของคุณสอนรามบอกว่าเดี๋ยวจะนำเข้าจากเวียดนามมาส่งให้ นัดรับของกันวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ค่ะ อา
เอ้าเลยมากี่วันแล้วทำไมไม่ได้ของ
พอไม่ได้ของเสร็จปุ๊บติดต่อกลับไป
พยายามที่จะขอเงินมัดจำ เก้าแสนห้าหมื่น บาทคืน
ผู้หญิงคนนี้ที่เธอตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
อ้างบอกว่าฝั่งคุณสอนรามและภรรยาพยายามบ่ายเบียงทุกครั้ง
ที่จะขอเงินคืนส่วนคุณสอนรามออกมาไลฟ์สด
ข้อมูลไม่ตรงกันเลยหน้ามือกับหลังมือ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณสอนรามไลฟ์สดกันก่อนค่ะ
เรายอมรับครับว่าในเบื้องต้นพอมีโรคแบบนี้
เราก็อยากจะขายของนะครับ
เราอยากทำมาหากินเรายอมรับครับ
แต่เมื่อผิดกฎหมายเราไม่ทำครับ
เราต้องหยุด เราไม่ทำ
แต่คราวนี้คุณยานิถาก็บอกว่า
อยากจะเอา เงินที่ชำระไปแล้วคืน

เราก็พยายามโทรหาคุณยานิษฐา

ผมขอฝากไปถึงคุณยานิษฐาสารทิศ

คุณณัฐธนเอกกล้าหาญ
จากสำนักงานทนายกล้าหาญ
คุณช่วยติดต่อคุณ ยานิษฐา ที
ว่าให้มารับเงินคืน เก้าแสน บาท

ฟังจากสองฝ่ายเนี่ยหนังคนละม้วนเลย

ขอรับเงินมัดจำจำนวน เก้าแสนห้าหมื่น บาทคืน

ชี้แจงเมื่อวานนี้แถลงข่าวตัวเองนะคะ
บอกว่าพยายามติดต่อไปหาผู้เสียหาย

ก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของท่านนะคะ

ท่านจะไม่รับโทรศัพท์ไหมก็ลองคิดกันดูนะคะ

คุณสอนรามนะคะชี้แจงหลังจากที่ภรรยาของเขาเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงหลอกขายหน้ากากอนามัย
นะคะเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
พาผู้เสียหายไปแจ้งความที่สนหัวหมาก
ระหว่างที่คุณสอนรามมีการไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ มีการนำเอกสารการสั่งสินค้าจากประเทศเวียดนามมาเป็นหลักฐานว่าเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยสั่งซื้อหน้ากากอนามัยจากเวียดนาม
แล้วก็มีการจ่ายเงินมัดจำไปแล้วจริง
แต่ที่ไม่ทำต่อเนี่ยก็เพราะว่าวันที่หกมีนาคมเนี่ย
รัฐบาลประกาศออกมาชึงเลยบอกว่า
หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่ามันผิดกฎหมายแบบนี้
เขาก็ไม่อยากจะทำหมายถึงว่าภรรยากับคุณสอนราม
ก็เลยยกเลิกการขายยืนยันว่าภรรยาและตัวเอง
ไม่ได้คิดจะช่อโกงไม่ได้คิดจะเอาเงินของใครนะคะ
และพยายามติดต่อกลับไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ส่วนผู้เสียหายบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของคลินิกสุขภาพย่านมินบุรี
สั่งซื้อสินค้าไปสองแสนชิ้นในราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ต้องจ่ายเงินมัดจำครั้งหนึ่งก่อนงวดแรก เก้าแสนห้าหมื่น บาท
แบ่งจ่ายค่ะจนครบแล้วก็มีการนัดส่งสินค้าในวันที่สิบสาม
แต่ปรากฏว่านัดกันที่บ้านของคุณสอนราม
ทำไมไม่ได้สินค้าก็เลยมาแจ้งความแบบนี้

คือเรามองว่าหนึ่งเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะคะ
แล้วก็เชื่อถือได้นะคะแล้วเราก็ไม่
เราก็คิดว่ายังไงมันก็ต้องได้แน่แล้วมีกำหนดการในการซื้อ
ในการส่งของที่ชัดเจนวันเวลาชัดเจนสถานที่นัดรับชัดเจน
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็วัตถุประสงค์ที่เราอยากได้คือ
เราอยากได้มาใช้ป้องกันตัวเองเพื่อที่แบบว่าถ้าเกิดมันได้เร็วก็ยิ่งดี

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ได้รับการติดต่อจากผู้เสียหายคนนี้เมื่อที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ย
บอกว่าภรรยาของคุณสอนรามติดต่อบอกว่า
จะคืนเงินจำนวน เก้าแสนห้าหมื่น บาทให้นัดส่งมอบเงินกันที่นี่ค่ะ
สนหัวหมากในวันที่สองเมษายน
ซึ่งถ้าเกิดว่าได้เงินครบแล้วผู้เสียหายบอกว่า
ก็พร้อมที่จะถอนแจ้งความค่ะนี่ไงจบเรื่องกัน
แจ้งความเขาในวันดังกล่าวแล้วจบเรื่องกัน

ดูวันที่สอง สองเมษายนนะคะสนหัวหมากเนี่ยนะคะ